คุณผู้ชมดูด้านหลังหน่อยไหม อะไรฮะ
เรื่องนี้เนี่ยเล่าเข้าปากทุกอย่างก็เปลี่ยนไปจริง
ผัวเมียคู่นี้นั่งกงเล่าอยู่ด้วยกันแท้
แต่พอหลังจากโกงเหล้าแล้วเกิดอะไรขึ้น
ทุบตีเตะต่อยกระชากลากหัว
คุณคิดดูสิกระชากหัวเมียตั้งแต่หน้าปากซอยเข้ามาในบ้านอะ อ่า
เอาไอ้ขวดแก้วเป๊กอะ ทุบให้แตกเลยนะแล้วเอาไอ้แหลมๆมาเศษแก้วแทงคอผัวเลยค่ะ นี่เห็นสภาพอันนี้เนี่ยแหละค่ะ ครับ
คือขวดเหล้าที่นั่งกินด้วยกันนั่งโก๊งด้วยกัน ใช่ เนี่ยเหล้าต้นเหตุเหรอฮะ คือพยายามจะเอามาโชว์ว่านี่คือสาเหตุเหรอ
ใช่ ใช่เอามา บอกตำรวจเนี่ยแหละ ขวดเนี่ยแหละที่ฉัน กินกับผัว ใช่ ค่ะ อืมและเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องเช่าที่ซอยด่านสำโรงสิบสองค่ะ อ๋ออา
ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ กู้ภัยเนี่ยไปช่วยเหลือฝั่งคนเจ็บ คือนายรัตนกันแก้ว
อายุสามสิบสามปีกว่าจะเอาลงจากห้องพักมาได้ทุลักทุเลเลย

เลือดอยู่ที่คอนั่นน่ะโดนแทงเข้าที่คอ
แล้วแผลเป็นแผลเปิดแบบนี้คุณ

เอาตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการก่อน
แล้วถามว่าอ้าวคนที่ทำ
เมียเขานั่นน่ะอายุยี่สิบแปดปี

บอกว่าอ๋อฝีมือฉันเองแหละ

ฉันกับผัวเนี่ยก็กินเหล้ากันปกติเลย
พอเมาเหล้าเข้าปากเมาได้ที่ก็ทะเลาะกัน
ผัวมันมาทำร้ายฉันก่อนมาทุบตีเตะต่อย
มันจิกหัวลากหัวฉันมาตั้งแต่ปากซอย

โมโหฉันทนไม่ไหวหรอกเจ็บจะตาย
ทีนี้ฉันก็เลยหยิบแก้วอะแก้วเป๊กเหล้าเนี่ยนะคะ
ทุบกับพื้นแก้วแตกแล้วมันเป็นแบบแก้วคมแบบนี้เนี่ยเห็นไหม
ทีนี้หยิบเศษแก้วมาแทงจึกเข้าไปที่คอผัว
ปาดเข้าไปตรงนั้นแล้วก็แทงเข้าไปที่แขนผัวอีก
จนผัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บเลือดอาบนะคะ
คือเขาลากหนูมาตั้งแต่หน้าปากซอย
มาถึงนี่แล้วหนูบอกเขาแตกเจ็บหนูบอกว่าอย่าทำกูเจ็บ
ก็เลยเอาคืนมาเขาตีหนูแล้วก็เตะรถหนูแล้วเขาก็ลากหนูมาสุดซอยแล้วหนูเจ็บหนูก็เลยเอาคืน ก็ไม่มีอะไรเป็นห่วง
ทุบแก้วเป๊กแล้วก็แทงคอเลย ใช่ค่ะหนูก็แทงคอแฟน ตั้งใจไหมตอนนั้น ไม่ได้ตั้งใจ

นี้ค่ะทีนี้ตำรวจสพสำรงเหนือเนี่ยนะก็

แล้วเดี๋ยวรอผัวอาการดีขึ้นก่อนก็จะสอบปากคำอีกทีนึง
ไม่รู้นะผัวจะแจ้งเอาผิดเมียไหม
คือถ้าเกิดว่าจะแจ้งก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป